ค่าบ้านค่ะ เที่ยวต่างประเทศค่ะ
อย่างนี้ถ้าตกงานจะมีตังค์ใช้ไหม

ถามจริงๆ คิดว่าจะตั้งสติวางแผนการเงินได้ไหม